สมาชิกสภาเทศบาลเขาบอกว่ากลาง
คือเหมือนกับว่าไปมีปัญหามีปากเสียงกับลูกจ้างที่อยู่ในเทศบาลด้วยกันนี่แหละ
องค์กรเดียวกันแท้พูดจาไม่เข้าหู
แต่ถ้าเข้าหูมันคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ลองดูค่ะ
ตบกันป้าบป้าบป้าบอย่างนั้นอะนี่แหละค่ะ
นะคะ พอสิ้นสิ้นเสียงกลางพัวนี่ นี่แหละพัวจริงๆนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนึงค่ะชื่อว่าคุณปวีนานะคะเขาไปโพสต์คลิปเอาไว้
ผู้ชายที่ใส่เสื้อขาวคือไปรู้มาแล้วว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นสอทอนะคะ

อยู่กับผู้ชายคนนั้นที่สวมใส่เหมือนเป็นเป้อยู่ด้านหลังใส่เสื้อสีดำอะค่ะ
คุยกันไม่รู้อีท่าไหนนะคะถามถามกันไปถามกันมา
ปรากฏคงพูดไม่เข้าหูกันนะคะแต่จริงแล้วก็ทำงานอยู่ในองค์กรเดียวกันแหละค่ะ
อันนี้ที่เขาโพสต์เอาไว้เขาบอกเก่งเกินคำบรรยายนะจ๊ะ
จะดีจะชั่วก็เรื่องของเขานี่แหละมันก็เลยเป็นเหตุขึ้นมา
ปรากฏว่าพอคุยกันพูดไม่ขาดขาดคำเมื่อสิ้นเสียงคำว่าสอทอเนี่ยกลางเท่านั้นแหละ
ตบเข้าเลยค่ะนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายน
อยู่ที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งแล้วค่ะนะคะเป็นเทศบาลแห่งหนึ่งที่อยู่ในอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรชบูรณ์
อย่างที่บอกสอทอเสื้อขาวเดินเข้าไปถามถามชายเสื้อดำว่าเนี่ยจะไปไหนทำไมตามเพื่อนจัง
เจ้าตัวน่ะเสื้อดำเขาบอกว่าผมจะไปไหนมันก็เป็นสิทธิ์ของผมไหม
แล้วทำไมผมจะไปไหนไม่ได้อะอะหลังจบประโยคนะคะสทก็บอกว่าเนี่ยเหมือนคงจะคิดในใจแหละว่าไม่พอใจ
โดนเถียงอะมาโดนเถียงแบบนี้เจอลูกน้องเถียงก็ตบเข้าไปเลยที่หัวหนึ่งครั้งดังเพี้ยไม่มีคำพูดใดๆตามมา
แต่ตัวเสื้อดำเขาก็พูดแล้วนะในคลิปได้ยินอยู่เดี๋ยวไปโรงพัก
ตอนนี้ในก๊อฟนะคะคนที่โดนตบเนี่ยเอาคลิปไปแจ้งความไว้ที่สพชนแดนแล้วนะคะ
เขาบอกว่าจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยเพราะว่าอะไรอะทำงานอยู่องค์กรเดียวกันไง
ยังไงก็ผู้ที่ถูกกล่าวหาท่านสทหรือผู้ เกี่ยวข้องก็ถ้าจะชี้แจงก็เรียนเชิญยินดีนะครับ ค่ะ